ตามกันต่อกับเปิดโลกเศรษฐกิจนะฮะอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าจะพาไปรู้จักกับธนาคารหมูครับ
คุณผู้ชมการเลี้ยงหมูถือว่าเป็นหนึ่งในอาชีพนะครับที่ภาครัฐเอกชนนั้นมีการนำความรู้เรื่องนี้ไปพัฒนาให้กับชาวบ้านและก็เด็กๆแถบชายแดนครับ
นอกจากจะเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้ไม่ต่ำกว่าเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทแล้ว การเลี้ยงหมูแบบกลไกของธนาคารเนี่ยยังช่วยให้พวกเขานั้นมีการสานสัมพันธ์กันได้อีกด้วย
แล้วก็ไปติดตามรูปแบบของธนาคารหมูพร้อมกันเลยครับจากรายงานชิ้นนี้ครับ
ในอดีตที่โรงเรียนแห่งนี้มีหมูอยู่ไม่กี่ตัว
แต่หลังจากได้รับรู้เรื่องการเลี้ยงจากปราศผู้เชี่ยวชาญ
และวิทยากรจากหน่วยงานราชการ
ที่เข้ามาอบรมเรื่องการผลิตอาหารหมูอย่างมีคุณภาพ
ก็ทำให้เล้าหมูแห่งนี้มีสมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยค่ะ
นายประภาษณ์ทองสุกรองกรรมการผู้จัดการใหญ่สื่อสารองค์กร
กลไกการเลี้ยงหมูใช้รูปแบบธนาคาร
โดยจะนำพ่อพันธุ์หมูมาผสมกับแม่พันธุ์หมูที่มีชื่อว่าชมพู่
ที่ผ่านการคลอดลูกมาแล้วหนึ่งครั้ง
แต่ละท้องจะใช้เวลาในการตั้งคันสี่เดือนก็ถึงเวลาคลอด
ผ่านไป สามถึงหก สัปดาห์ ลูกหมูตัวน้อยก็จะหย่านม
จากนั้นชุมชนที่เข้าร่วมเป็นสมาชิกกับโครงการธนาคารหมู
ก็จะมากู้ลูกหมูตัวเมียไปเลี้ยงจนโตเต็มวัย
และกลายเป็นแม่พันธุ์ในอนาคต

ผู้กู้จะนำลูกหมูตัวเมียที่หย่านมแล้ว

ส่วนตัวที่เหลือทั้งหมดตกเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้กู้ค่ะ

ธนาคารหมูจะนำไปปล่อยกู้ให้คนอื่นในชุมชน
นำไปผสมพันธุ์และนำมาคืนหมุนเวียนต่อไปแบบนี้
จนคนในชุมชนมีหมูสร้างอาชีพ
โครงการนี้ก็สามารถที่ทำให้ชุมชนเนี่ยมีรายได้
ของครัวเรือนแล้วก็ นักเรียนก็สามารถที่จะเรียนรู้ไปด้วยครับ

ได้นำเทคนิคการเลี้ยงหมูทุกขั้นตอน
มาถ่ายทอดให้กับชาวบ้านและเด็กที่นี่

เช่นข้าวโพดกะถิ่นและต้นกล้วย
ทำให้ประหยัดต้นทุนการผลิตอาหารลงไปได้ถึงร้อยละเจ็ดสิบ
หลังเริ่มขายลูกหมูแม่พันหมู
เฉลี่ยไม่ต่ำกว่าเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท

ที่จะเข้าร่วมเป็นสมาชิกหมูเพิ่มขึ้น
ขณะนี้มีชุมชนเข้าร่วมโครงการแล้ว หก ครัวเรือน
แต่ความคาดหวังที่ให้โครงการนี้เติบโต
ไม่ได้มีเพียงแค่การสร้างอาชีพหมูสู่ชุมชน

และเรียนรู้ทุกขั้นตอนของการเลี้ยงหมู
เพื่อปลูกฝังให้เกิดเป็นวิชาชีวิต
ควบคู่ไปกับการศึกษาด้านวิชาการ

หลังจบชั้นประถมศึกษา โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับ สามารถที่จะส่งเสริมอาชีพให้กับชุมชนนะครับ แล้วก็สามารถ
ให้นักเรียนนี้ได้มี การศึกษาเรียนรู้นะครับเรียนรู้ที่ ไม่มีในในห้องเรียนนะครับ หมูที่นี่ยังนำมาเป็นวัตถุดิบ
โครงการเกษตรอาหารกลางวัน

ของโรงเรียนตำรวจตะเวนชายแดนบ้านเขาสารพี

มีสวนมะม่วง มีแปลงข้าวโพด
และระบบท่อน้ำสำหรับรดน้ำแปลงผัก
เพื่อปลูกพืชผักผลไม้ตามฤดูกาล

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน